คุณผู้ชมครับข่าวที่คุณผู้ชมจะได้ดูต่อไปนี้
คือข่าวการปล้นทองในร้านทองที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นที่จังหวัด
ตาก คนร้ายมานะครับกวาดทองไปได้ร้อยกว่าบาทนั่นคือน้ำหนัก แล้วตอนนี้พวกเขาในกล้องวงจรปิดนี้ ทั้งทุบทั้งยิง แล้วกระสุนถูกคนตายด้วย พวกเขา ค่ะ นี่คือทุบทุบประตูเหรอคะ ว้าย โอ้ย
เหล่านี้นำทองหนึ่งร้อยบาทมุ่งหน้าไปที่ชายแดนไทยเมียนมาแล้วตอนนี้ครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายโมงที่ผ่านมานี่เองครับคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจสพพบพระจังหวัดตากรับแจ้งว่ามีเหตุคนร้ายหลายคน
แล้วมีปืนทุกคนนะบุกเข้าไปปล้นทองในร้านทองนะครับ
ห้างทองกรุงเทพสี่พบพระถนนสายดอนเจดีวาเล่หมู่ที่หนึ่งตะบนพบพระจังหวัดตาก
ใกล้กับทางเข้าออกของโรงพยาบาลอำเภอพบพระจังหวัดตากนั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะ

นอกจากวงจรปิดเมื่อกี้นี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือคลิปที่ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์แล้วถ่ายเอาไว้เห็นไหมว่ามันอยู่ในตลาด

ตั้งอยู่ ใจกลางอำเภอพบพระเลยนะครับ

ถูกปืนพกสั้นไม่ทราบขนาดยิงใส่กระจกหน้าร้าน

และจากการที่คนร้ายใช้ ท่อนเหล็ก ทุบ ก็แตกละเอียดด้วย เช่นกัน มีป้ายทะเบียนด้วย ผู้ชายสาม คนนะคะ
พบผู้บาดเจ็บนะครับคือนายชิอากานะครับ
อายุสามสิบปีเขาเป็นชาวเมียนมาครับ
เป็นลูกค้าที่มาซื้อทองตอนเกิดเหตุพอดี
ถูกคนร้ายยิงเข้าที่หน้าอกข้างซ้ายครับ
หนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส
นำตัวส่งโรงพยาบาลอำเภอพบพระ
แล้วเขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาที่ผมว่ามีคนตายนี่คือฮะ
นี่คือคนตายที่มาซื้อทองพอดีเลยตอนที่เกิดเหตุอยู่นะครับ
ส่วนที่เคาน์เตอร์ที่แขวนทองรูปภัณฑ์
โอ้โหคนร้ายมันกวาดไปเกือบหมดหมดตู้เลยครับ

มาณกี่บาทครับ เอา ประมาณแปดพันค่ะพี่
มาแปดพันกะจะซื้อทองหนึ่งเส้นเนาะ
ใจไหมฮะ ตกใจมากเลยเนอะ
และจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ
ก็เปิดเผยให้เห็นวินาทีที่คนร้ายนะครับ
น่าจะเป็นผู้ชายทั้งหมดสามคนนะครับ
แต่งกายคล้ายชุดชาวสวน
แล้วก็สวมเสื้อแขนยาวคลุมอีกทีนึงนะฮะ
แล้วก็สวมหมวกนิรภัยเต็มใบปิดบางใบหน้า
แล้วก็สวมรองเท้าบูธแบบไอ้รองเท้าบูธที่ใช้ทำเกษตร
ค่ะบูธยางอืม ใช่คนร้ายนะครับ
ขับรถกระบะโตโยต้าตอนเดียวมาจอดหน้าร้านทองนะครับ
จากนั้นสามคนนะกระโดดลงมาแล้วเปิดฉากยิงนะครับ
ใช้ปืนพกสั้นไม่ทราบขนาดยิงเข้าใส่ร้านทองหลายนัดเลย
นี่คือเลขทะเบียนที่เราพอจะเห็น

เจ้าของร้านขายทองยืนกันอยู่สองคน
แล้วมีลูกค้ามาซื้อทองอีกสามคน
กระสุนของคนร้ายนะครับที่บอกไปนะครับ
ถูกลูกค้าที่มาซื้อทองบาดเจ็บคนหนึ่ง
ล้มลงไปกองกับพื้นอาการสาหัสแล้วเสียชีวิต
ในเวลาต่อมาที่ผมอธิบายไปเมื่อตอนต้น

ซึ่งหนึ่งในนั้นนะฮะใช้ค้อนเข้าไปทุบกระจกหน้าร้านจนแตกหมด
ทั้งสามคนกวาดเอาทองแล้วออกไปอย่าง รวดเร็วครับ อยู่ฝั่งไหน
น้ำหนักไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทครับ
นะครับเตรียมกระเป๋ามาใช้เวลาก่อเหตุเพียงไม่กี่นาที
คนร้ายทั้งสามคนก็วิ่งออกจากร้านทองมานี่แหละฮะแล้วก็ตรงไปที่รถกระบะที่จอดสตาร์ทเครื่อง
เอาไว้หน้าร้านทองจากนั้นคนร้ายทั้งหมดนะครับก็ขับรถนะฮะหนีมุ่งหน้า
ไปที่ชายแดนไทยเมียนมาเลยครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่นำเรียนไปการปล้นทองครั้งนี้นะครับ
เป็นการปล้นที่อุกอาจและไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคนร้ายนะครับเตรียมการมาเป็นอย่างดีทำงานกันอย่างมีระบบ
มีการวางแผนในการที่จะขับรถหลบหนีแล้วชำนาญเส้นทางจริงเจ้าหน้าที่บอก
ล่าสุดครับตำรวจชุดปฏิบัติการพร้อมสุนัขตำรวจอยู่ระหว่างการไล่ล่าตัวคนร้ายกลุ่มนี้
อย่างเร่งด่วนแล้วนะครับมีความคืบหน้าเราจะรายงานให้ทราบครับ